ผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบสามปีถูกยิงเสียชีวิตอยู่ข้างทางนะฮะ
ก็ห่างจากมัศยิตไม่กี่เมตรนะครับมีจักรยานยนต์เนี่ยล้มอยู่นะครับ
คือจักรยานยนต์ที่จอดล้มอยู่เนี่ยยังติดเครื่องอยู่เลย
แล้วถูกยิงเข้าไปเนี่ยตามร่างกายมีแผลถูกยิงนับสิบรูนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ ถ้าดูจากประวัติคดีเนี่ยเขาเคยถูกแจ้งความดำเนินคดีข้อหายักยอกทรัพย์เอาไว้ด้วยเมื่อปีหกสิบนะฮะ
ช่วงตีหนึ่งตีสองที่ผ่านมาครับริมถนนห้วยน้ำขาวน้ำผู้ร้อนเข็ม
ตำบลห้วยน้ำขาวอำเภอคลองท่อมจังหวัดกะบี่
ก็ห่างจากมัศยิตน้ำขาวตะวันตกไม่กี่เมตรนะครับ
นายวรวิทย์นามสกุลละเอียดอายุยี่สิบสามปีนะครับชื่อเล่นก็คือต่อยิบนะฮะที่ในพื้นที่เขาเรียกกันนะฮะ
เสียชีวิต ในสภาพที่ถูกยิงเนี่ยมีกระสุนปืนตามลำตัวแล้วก็แขนนับสิบรูนะฮะ
ถ้าจะดูจุดสำคัญก็จะเข้าที่กกหูขวาเนี่ยหนึ่งนัด กลางหลังก็อีกหนึ่งนัดนะฮะ
แต่ถ้าถามว่ามีรูกระสุนกี่รูสิบรูได้นะครับตามร่างกาย
จากการตรวจสอบประวัตินะครับ พบว่า ผู้ตายก็คือนายวรวิทย์หรือว่าต่อยิป
เคยถูกแจ้งความดำเนินคดีข้อหายักยอกทรัพย์ในพื้นที่สพเกาะกลางอำเภอกเกาะลันตา
เมื่อ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกศูนย์ นะครับ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ ยาเสพติดในพื้นที่ด้วย
ป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่อยู่ใกล้ผู้ตายเนี่ยไปตรวจสอบแล้ว

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตีหนึ่งตีสองที่ผ่านมาเนี่ย

น่าจะนัดผู้ตายออกมาเจอตรงนี้นะครับ
ตรงจุดใกล้ใกล้กับมัศยิตตรงเนี้ย
ตกลงอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วคงจะตกลงกันไม่ได้
ผู้ตายน่าจะพยายามขี่จักรยานยนต์หนีออกมานะฮะคนร้ายก็เลยไล่ตามมายิง
อาจจะขับรถตามมายิงหรือว่าขี่รถตามมายิงก็แล้วแต่
แต่ก็ยิงเขาในขณะที่เขากำลังอยู่บนรถจักรยานยนต์นะครับยิงใส่ไปนะครับ
แล้วผู้ตายก็รถเสียหลักพุ่งไปที่ข้างทางแล้วคนร้ายน่าจะลงไปยิงซ้ำด้วยนะครับ
เพราะว่ารูกระสุนเนี่ยหลายรูเหลือเกินพอแน่ใจว่าเสียชีวิตคนร้ายก็หลบหนีไป
ในสภาพที่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายยังติดเครื่องทิ้งเอาไว้อยู่นะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูนะครับที่คุณระวีการลงพื้นที่ไป
พอเป็นสภาพช่วงกลางวันพื้นที่แถวนี้เป็นแบบนี้ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งตีสองที่ผ่านมา
ตำรวจก็ไปดูนะฮะพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
ชุดสืบสวนของจังหวัดกะบี่นะครับ
ไปเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมไปแกะรอยของคนร้าย
ไปสอบถามชาวบ้านแถวนั้น
ชาวบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อตีหนึ่งตีสองคืนที่ผ่านมา
ได้ยินเสียงปืนดังนะครับแต่ทีแรกตอนนั้นเนี่ย
คิดว่าเป็นเสียงยางระเบิด เป็นพวกยางรถระเบิดนะฮะ
ไม่มีเสียงคนทะเลาะกันด้วยไง
ชาวบ้านก็เลยไม่คิดว่าจะเป็นคนยิงกันตาย
ส่วนกับผู้ตายชาวบ้านแถวนั้นไม่รู้จักนะครับ

คือถ้าไปตรวจสอบตามที่อยู่ของนายวรวิทย์

บ้านของเขาเนี่ยอยู่คนละตำบลกับจุดเกิดเหตุนะฮะ
จุดเกิดเหตุคือตำบลห้วยน้ำขาวที่อำเภอคลองท่อม
แต่บ้านเขาเนี่ยอยู่อีกตำบลหนึ่งห่างไปอีกสักสิบกิโลเมตร ค่ะ
แต่สิบกิโลต่างจังหวัดก็ไกลนะ นะ ไกลค่ะ

ชาวบ้านเลยบอกโอ้โหไม่รู้จักเลย

มีชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าช่วงเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่ไปมาอยู่เหมือนกันนะฮะอ่า
เป็นการขี่ไปมาผ่านหน้ามัศยิต
แต่ว่าแถวนั้นก็มักมีวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มาเร่งเครื่อง

เหมือนกับว่าเด็กมันบิดท่อค่ะ
ใช่เพราะมันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไงเด็กมันเคยแข่งรถกันอะไรประมาณนี้
ยวมาทางนี้ ใช่ ได้ยินเสียงคนแรกแบบว่าทะเลาะกันหรือว่ากันหรือไหม อ๋อไม่ได้ยิน ได้ยินแล้วก็ไม่รู้อะไรมามันจะ อืมอืมเสียง
เรียกคนเบื่อคะ

รถมันจ้างถูอะไรแบบนั้นเลยคนใจอันนึงไม่ใช่คนแก่นี้มาไม่รู้จัก ส่วนญาติ

นายต่อยิปไม่เคยมีปัญหากับใครในหมู่บ้านนะครับ

เขาก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง
ส่วนญาติญาติก็ไม่กล้าถามด้วย

ญาติบอกว่าน่าจะเหมือนกับรู้ตัวว่ามีคนปองร้าย

แล้วเขาก็ขี่จักรยานยนต์ออกไป

ตอนที่ขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไปเนี่ย

หรือว่าจะมีอีกพวกนึงที่ดักรออยู่แถวหน้าที่เกิดเหตุหรือเปล่าตรงจุดใกล้ๆมัศยิต

อาจจะเกี่ยวกับคดีที่ผู้ตายเคยถูกดำเนินคดีเมื่อปีหกศูนย์นะครับเกี่ยวกับพวกการ ยักยอกทรัพย์อะไรพวกนี้นะครับค่ะ
แต่ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องยาเสพติดเข้ามาด้วยก็ได้
เพราะผู้ตายก็มีประวัติเกี่ยวพันธุ์อยู่
เดี๋ยวต้องเร่งสืบสวนแล้วก็ติดตามตัวคนร้ายมาต่อไปนะฮะ อืม
ต้องขยายผลไล่ดูตั้งแต่ทะเบียนรถจักรยานยนต์

เส้นทางแบบนี้อาจจะยากหน่อย